เรื่องของความเชื่อไม่ได้หมดแค่นี้ค่ะเพราะว่ามีเรื่องเกี่ยวกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ
แนะนำคุณผู้ชมด้วยนะคะวันนี้ก็วันที่สิบสามแล้วค่ะ
ใช่ไหมเชื่อว่าหลายคนรอคอยกันแล้วไปที่แรกกันเลยคุณผู้ชมค่ะ
ที่แรกนะคะปาพาไปที่จังหวัดอ่างทอง ไปที่วัดไร่อยู่ที่ตำบลศาลเจ้าโรงทออำเภอวิเศษชัยชาญ
จะพาไปเข้ากราบสรีระสังขารพระครูมงคลสาธุวัฒน์หรือหลวงปู่ผาดอภินันโท
ท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสนะคะที่ละสังขารไปนานหกปีแล้ว
แต่คุณเห็นไหมร่างท่านไม่เน่าไม่เปื่อยไม่สลายไป
ลูกศิษย์ก็ไปปิดทองไว้ทั้งร่างเลยค่ะเลี้ยงอารามแบบนี้
แล้วก็นำร่างของท่านนะใส่โลงแก้วให้ผู้ศรัทธาได้กราบไหว้
และก็ได้มาขอโชคขอลาบกันด้วยครับหลวงปู่ผาดนะคะ
่งดังมากเพราะว่าท่านเป็นเกจิด้านของการปลุกเสกวัตถุมงคล
ปลุกเสกได้แบบเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์มากมีอาคมในการอัญเชิญพญาครุฑและเทพพรหมได้ด้วย
ชอบช่วยเหลือผู้คนด้วยค่ะสมัยที่ท่านยังเป็นเจ้าอาวาสนะ
ท่านได้อุปถัมภ์เลี้ยงดูชาวเขาด้วยนะเด็กชาวเขาอะค่ะ
ก็เลยเป็นที่นับถือของลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะมากมาย
ท่านเคยฝากตัวเป็นสิทธิ์หลวงพ่อสดวัดปากน้ำด้วยนะแล้วก็เรียนทำผงวิเศษจากหลวงพ่อภูวัดดอนรัก
เรียนทำเบี้ยแก้เสกประหลอดจากหลวงพ่อพักวัดโบสถ์แล้วก็ยังเรียนทำตะกรุดโบสถ์ลั่นจากหลวงปู่คำวัดโพแก้ว
หลวงปู่ผาดนะคะท่านมรณภาพไปเมื่อวันที่สิบสี่มกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบเก้านาที ครับ
สิริอายุได้เก้าสิบแปดปีเจ็ดสิบหกพันศาค่ะ
ละเอียดยิบนะน้องใบตอง ละเอียดค่ะจะไปกราบสรีระสังขารท่านต้องทราบประวัติที่มาที่ไปโดยละเอียดก่อน
อีกที่หนึ่งนะครับพาขึ้นเหนือไปที่จังหวัดเชียงใหม่ครับไปที่วัดล่ามช้างตำบล ศรีภูมิอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับไปกราบไหว้ขอพรพระเจ้ามุกดอกไม้สมปรารถนาศรีเมืองที่เชียงใหม่
ก็ไปเจอกับพระพุทธรูปศิลปะเชียงแสนหน้าตัก สามสิบเก้า นิ้วนะครับก็สูงเนี่ยสามสิบห้า นิ้วได้
หนักเนี่ยก็สองร้อยกิโลกรัมนะครับ
ก็เจ้าอาวาสได้อัญเชิญมาประดิษฐานที่สาราใกล้พระวิหารเพื่อให้ชาวบ้านได้กราบไหว้ขอพรนั่นเองโอ้ก็มากันเยอะนะครับ
โดยพระเจ้ามุกดอกไม้เนี่ยถูกสร้างในพิธีเฉลิมฉลองนครเชียงใหม่ครบ เจ็ดร้อยยี่สิบ ปีนะครับ
โดยนำดอกไม้นานาชนิดจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งในและต่างประเทศทั่วโลกเลยนะ
กิโลกรัมเนี่ยมาอัดให้เป็นผง
แล้วทำไงต่อแล้วนำมาปั้นรวมกับมวลสารและใบโพเก้าวัดน้ำทิพย์เก้าบ่อจนได้เป็นพระพุทธรูปหลัก สองร้อยกิโลกรัม
ที่มาที่ไปเป็นแบบนี้พระเจ้ามุกดอกไม้นะครับ
งานนี้ชาวบ้านก็ไปแห่แหนกันกราบไหว้เท่านั้นไม่พอนี่นี่เหมือนคุณพี่คนนี้
ไปจ้องส่องมองดู น้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์ มีอยู่สองอ่าง
ไปดูเอาแล้วกัน เขาบอกว่าน่าจะให้โชคให้ลาบ
มันก็คดงองอมันก็หยดลงมาเป็นน้ำตาเทียนธรรมดาทั่วไป
แต่จะเป็นรูปลักษณ์ลักษณะแบบไหนแล้วแต่คนจะมอง
ฝากกันไว้แบบนี้ว่าเป็นเรื่องของความเชื่อต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
มองอยู่เหมือนกันนะ มองไม่ออกค่ะคุณ
ดิฉันก็มองมองไงก็เป็นน้ำตาเทียนนะ
อีกที่หนึ่งก็มีเหมือนกันน้ำตาเทียนเนี่ยต้องมี

เมื่อวานนี้คุณผู้ชมช่วงบ่าย
มีพิธีเปิดทรัพย์รับโชคนะ
โดยพระครูยุติธรรมานุยุทธ์หรือพระอาจารย์แป๊ะเจ้าอาวาสก็ประกอบพิธีนี่แหละ
เปิดคุ้มทรัพย์รับโชคเปิดโชครับทรัพย์
พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมาพญานาคาราช
ชาวบ้านก็นำเครื่องเส้นไหว้อย่างเช่นฟักทองกล้วยน้ำว้าไข่สดใส่จานมาร่วมพิธีกันล้นศาลา
ใช้เวลาสองชั่วโมงเป็นอันเสร็จพิธี
จากนั้นค่ะผู้ศรัทธาก็จะเข้าคิวจับห่วงที่มือขวาของพ่อปู่ศรีสุโธ
เพื่อขอโชคลาภ ไม่แค่นั้นยังมีอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่เลย
การล้วงลูกปิงปองในหายทองคำหรือเราก็เรียกว่าล้วงไข่
ล้วงไข่ในล้วงไข่หายทองคำ

แล้วแต่ความเชื่อแล้วแต่คนโชคดีเลยแล้วก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่คนนิยมกันนอกจากการล้วงปิงปองในหายทองคำแล้วก็คือ
หมุนลูกแก้วสารพัดนึกเพื่อเสริมดวงนี้แหละค่ะ ใช่เขามีหลายอย่างเนาะ นี่อันนี้มาใหม่
ที่นี่มีหลายอย่างมากวัดนี้ ทีนี้มีอีกคนนึงนะก็คือนางส้มเซี่ยวสุภาลัยบอกว่าแหม
พี่เอ้ยช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีการค้าก็ฝืดเคืองเอ้าขอที่พึ่งทางใจหน่อยเลยกัน
ลองมาหาโชคลาภเผื่อว่าจะโชคดีได้เงินมาจ่ายแต๊ะเอียให้ลูกหลานในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้
ก็เลยไปเสี่ยงเซียมซีนะคะเขย่าสามครั้งเขย่าเขย่าเขย่าได้เลขมาสมดั่งใจเออ
ก็เขาบอกว่าจะเอาเลขนี้แหละไปเสี่ยงโชคดูแต่จะได้เลขอะไรจะถูกหรือเปล่า
ก็ดวงใครดวงเขานะคุณผู้ชม เขย่าสามครั้งเลยเหรอคะ
ก็ได้หลายเลขอยู่นะคะ ใช่แล้วค่ะแต่ว่าอ่างน้ำมนต์ที่ไหน ก็ได้มาสามเลขเลยค่ะ
ก็ไม่ชัดเจนเท่าที่นี่ อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณอำเภอบางไทร ที่ไหน
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่นี่นะตอนนี้นะก็ยังมีชาวบ้านทยอยมาแก้บน ครับ
กับกุมารเจ้าสัวเหงกันเยอะแยะเลยหลังจากที่เขาบอกว่าเขาเนี่ยได้รับโชคลาภกันแบบต่อเนื่อง
อย่างท่านนี้นะคะนางพัศวีเทียนทองดีเป็นชาวปราจีนบุรีนะ
มาพร้อมกับสามีไม่ได้มามือเปล่าค่ะมาพร้อมกับฟักทองเก้าลูก
น้ำแดงอีกเก้าสิบเก้าขวดและจุดประทัดไปเลยห้าร้อยนัดแก้บน
หลังจากที่งวดวันที่สามสิบธันวาคมที่ผ่านมาเธอบอกว่าเธอเนี่ยได้ถูกรางวัลไป
เลขหน้าสามตัวเลขท้ายสามตัวโอ้โหได้เงินไปหลักแสนนะคะ ครับ
ส่วนอีกหนึ่งคนค่ะนางสาวธนพลตรีวัชรการก็พาคุณแม่มา
คุณแม่เนี่ยเจ็ดสิบปีแล้วแต่พาคุณแม่มาไหว้พระนะแล้วก็มาจุดประทัดด้วยห้าร้อยนัดเหมือนกัน
พร้อมกับน้ำแดงอีกหกขวดนำมาแก้บนเขาบอกว่าเขาเนี่ยถูกเลขท้ายสองตัวแปด
ได้เงินมาหลักหมื่นเลย โอ้โหสุดยอดจริงๆส่วนเลขโสรสรตะน้ำตาเทียนสีแดงในอ่างน้ำมนต์ ครับ
บอกแล้วว่าไม่มีที่ไหนชัดเจนเท่าที่นี่ ชัดเจนขนาดนี้ เป็น เอกลักษณ์จริงๆ โอ้โห
ชาวบ้านเขาก็ส่องกันไปดูถ่ายมาให้ดูกันเอาลองดูนะคุณผู้ชม
ดิฉันไม่สามารถบอกได้ว่ามันมีเลขอะไรบ้าง มันเยอะ
แต่ว่ามันมีทั้งหมดหกเลขอะหกตัว เกือบถึงสิบเลขแล้วอะ
ลองดูก็แล้วกันคุณผู้ชมเรียบเคียงถามคนข้างกันดูก็แล้วกันนะ
บอกได้เท่านี้จริงตามไปส่องกันดูก็ได้นะคะ
มันเป็นเรื่องของความเชื่อก็ย้ำตรงนี้แล้วกันนะครับ
ดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเยอะเลย
อะไปที่นี่บ้างดีกว่าจังหวัดสกลนคร
ไปที่ไหนอะก็นี่แหละครับสวนสาธารณะพญาเต่างอย
ที่อำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนคร
ไปที่นี่นะครับก็ไปกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ
แล้วที่เขากำลังฮิตกันอยู่ในขณะนี้ก็คือแผงลอตเตอรี่เนี่ยฮะ
มันมีมากมายหลายสิบแผงใครเคยไปที่นี่จะรู้ว่าแผงลอตเตอรี่เยอะมากจริง
ถูกไหมน้องใบตองเยอะมากจริงค่ะ
ไปแล้วก็เห็นแล้วครับว่ามันมีหลายแผง
มีแมวตัวนี้มันมานอนสะบัดหางอยู่บนแผง
นี่แมวกวักหรือเปล่า ไม่รู้ว่ามันเป็นแมวกวักยังไง
ไม่น่าจะกวักแต่มันเป็นแมวกัด

มันกัดลอตเตอรี่
เขาบอกว่าไอ้ลอตเตอรี่ใบไหนก็ตามนะที่โดนไอ้เจ้าแมวตัวนี้
กัดแทะ แงะ เกา แมว นำโชคที่

มักจะมีเลขท้ายที่ไปตรงกับ

เขาบอกว่าแบบนี้มาหลายครั้งแล้วนะ

อย่างงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ไปกัดลอตเตอรี่เลขท้ายหนึ่งหนึ่งเจ็ด
ผลสลากออกมาเป็นเลขเก้าเก้าแปดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
เลขท้ายไปตรงกับเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง

คืองวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสอง

เก้าห้าหกเก้าสองสี่

ห้าสองเก้า เก้าสองสี่

แต่แต่เลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งไปตรง

บอกเอาไว้ให้ฟังฟังหูไว้หูนะ
เขาบอกว่างวดนี้ไอ้แมวตัวนี้ไปกัดลอตเตอรี่
ดห้าหนึ่งห้าหกศูนย์ แล้วปรากฏว่า

มันบอกว่ากัดจนเลขห้าหกศูนย์หายไปเลย

นี่แผงแถวนี้หมดแล้วไม่เหลือแล้ว
กัดหมดขนาดนี้ไอ้ลอตเตอรี่ใบที่แมวกัดขายได้ไหมล่ะ

แต่ก็ไม่รู้ล่ะผมบอกนะมันเป็นความเชื่อ
แล้วก็มันไม่ใช่ว่ากัดแล้วมันจะตรงทุกครั้งไป
มันก็มีบางครั้งบางคราที่มันไปตรงอย่างที่เล่าให้ฟัง
ค่ะก็แล้วแต่ความเชื่อแล้วแต่ดวงจริง
ยังมีอีกที่หนึ่งค่ะที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
งูจงอางบุกเข้าไปกินไก่ในเล้า
อยู่ที่บ้านเลขที่ สี่หนึ่งศูนย์ หมู่ สิบเอ็ด ตำบลบ้านลำนาว อำเภอบางขันนะคะ
นายอนิรุธอินฤทธิ์เจ้าของบ้านเนี่ยก็เลยแจ้งกู้ภัยใต้เต็กตึงบางขัน

ก็ต้องฉุดกระชากลากดึงกันแบบนี้หน่อยนะคะ
เพราะว่างูมันเลื้อยจากเล้าไก่ไปซุกใต้กองไม้ข้างเล้าไก่คุณผู้ชม
ดึงยังไงก็ดึงไม่ออกจนชาวบ้านคิดว่าเฮ้ยงูเจ้าที่หรือเปล่า
ก็เลยต้องกล่าวขอขมาว่าถ้าหากทำอะไรล่วงเกินก็ขอให้งูโผล่หัวออกมา
เพื่อจะจับไปปล่อยปลาพอบอกกล่าวแค่นั้นแหละสุดท้ายงูจงอางก็ยอมจับให้ได้ง่ายเลยค่ะ
เอามาวัดความยาว สองจุดห้า เมตรขนาดกำลังพอดีนะ
แล้วก็ใส่กระสอบไปปล่อยที่ป่าที่มันอยู่ไกลชุมชนไปนะจ๊ะ
ครับเล่าสู่กันฟังนะยังไงซะเรื่องความเชื่อก็ต้องฟังหูไว้หู
แล้วต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเยอะเลยนะครับ
ปิดท้ายนะครับไปดูดวงรายวันประจำวันจันทร์ที่สิบสามมกราคมกันหน่อยนะครับ
วันนี้ก็เป็นวันแรมสี่ค่ำเดือนสองบอกเลยว่าเป็นวันที่ไม่เหมาะแก่การกระทำการมงคลนะครับ
ลับดวงดีสำหรับคนเกิดปีกุลต้องเหนื่อยกับการทำงานแบบไม่มีตัวช่วยเลย
ควรทำบุญบริจาคโหลงศพฮะเพื่อแก้เคล็ด
ส่วนการเลือกสีมงคลเพื่อเสริมเสน่ห์การงานและความรักนะครับ
ก็ได้แก่สีเขียวสีดำสีม่วงและสีส้ม
ส่วนสีที่เป็นกรกินีควรหลีกเลี่ยงก็คือสีแดงครับ
ใครที่ต้องการเช็คดวงรายวันแบบครบทั้งเจ็ดวันนะฮะ
เปิดไปเลยครับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐหน้าสิบ

กันได้ทุกวันเจ็ดวันเลยนะคะ